คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจดจำ

เป็นวันของงานรวมญาติที่นำพาครอบครัวชาวเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้
พลัดพรากจากกันเมื่อช่วงสงครามเกาหลี
ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อย
ให้ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากที่รัฐบาลของทั้งสองฝ่ายได้ระงับการจัดงานรวมญาติไปนานถึง สาม ปี

นี่คือวินาทีที่นางลีกึมสม หญิงชาวเกาหลีใต้วัย เก้าสิบสอง ปี

หลังจากที่ทั้งสองต้องพลัดพรากจากกันเมื่อครั้งในรียังเป็นเด็ก

กำลังพยายามหนีข้ามฝั่งจากเกาหลีเหนือไปยังเกาหลีใต้

ในวินาทีที่สองแม่ลูกได้พบหน้ากัน
ทั้งคู่ต่างก็โผล่เข้ากอดกัน
พร้อมกับหลั่งน้ำตาแห่งความยินดีและตื้นตันใจ
ที่ในที่สุดวันที่พวกเขาเฝ้ารอมานานก็ได้มาถึง
นางลีลูบแก้มของลูกชายพร้อมกับถามสารทุกข์สุขดิบว่า
ลูกสบายดีไหมมีครอบครัวหรือยัง
ขณะที่นายรีเองก็สวมกอดแม่ด้วยความคิดถึง
ภาพที่น่าประทับใจนี้เกิดขึ้นภายในงานรวมญาติประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่รัฐบาลเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ได้ร่วมกันจัดขึ้น
ที่รีสอร์ทภูเขากึมกังทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเกาหลีเหนือในสัปดาห์นี้
โดยบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสุขผสมผสานความเศร้า
เพราะสำหรับหลายคน นี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้พบหน้าและพูดคุยกับครอบครัวของตัวเอง
นายแบ็คซังกยู คุณปู่ชาวเกาหลีใต้วัย หนึ่งร้อยเอ็ด ปี
ผู้มีอายุมากที่สุดในงานรวมญาติครั้งนี้เล่าว่า
โดยได้เตรียมของใช้ต่างมามากมาย
ทั้งเสื้อผ้ารองเท้ายาสีฟัน
รวมถึงตะเกียบสแตนเลส ยี่สิบ คู่

และถึงแม้ว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้พบหน้ากัน
แต่มันก็เป็นสิ่งที่เขาจะจดจำไปตลอดชีวิต
ส่วนคุณตาคุณยายคู่นี้คือนางชินแจชุน
หญิงชาวเกาหลีเหนือวัย เจ็ดสิบ ปี
และนายชินกึมซันน้องชายชาวเกาหลีใต้ของเธอ
ที่ได้กลับมาพบกันในงานรวมญาติครั้งนี้
ทั้งสองตรงเข้าไปสวมกอดกันทั้งน้ำตา
และได้นั่งพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบ

잊었으니 어? 얼마나 기가 막히냐고. 근데다가 이렇게 만났는데 저기 척 들어오는데 보는데 저긴 벌써 아버지 모습이야. 우리 아버지 그러니까 앞으로도 하여튼 건강하게 열심히 살면은 그러면은.
나경부터 이제 뭐가 이루어질 거야 이렇게. 그러니까 내가 좀 건강하게만.

ที่รัฐบาลของทั้งสองชาติ อนุมัติให้มี
จัดงานดังกล่าวขึ้น โดยครั้งล่าสุดคือเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนถูกระงับไปชั่วคราวหลังจากที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายไม่สู้ดีนัก
จนกระทั่งในการประชุมสุดยอดครั้งประวัติศาสตร์
ระหว่างนายคิมจองอื่นผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
และนายมุนแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้

ทั้งสองชาติมีท่าทีที่ดีต่อกันมากขึ้น
ซึ่งในการประชุมครั้งนั้น ผู้นำทั้งสองได้มีการตกลงกันว่า
จะจัดงานรวมญาติขึ้นอีกครั้งในปีนี้
ด้านนักวิเคราะห์ชี้ว่าการจัดงานรวมญาติครั้งล่าสุดนี้
ถือเป็นสัญญาณที่ดีของความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ
อาจนำไปสู่สันติภาพที่แท้จริงบนคาบสมุทรเกาหลี
การสุริยะฉันทนานนท์รายงาน